เอามาต่อกันที่เรื่องกรณีรถแดงถอยชนรถจักรยานยนต์แล้วหลบหนีไปนะคะ
ล่าสุดตามตัวเจอแล้วมีบทลงโทษค่ะ
เมื่อวานนี้พันตำรวจตรีอานนท์เชิดชูตระกูลทอง
สารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่
ได้เชิญนายสาธิตศรียาบนะคะอายุ สามสิบเก้า ปี
โชเฟอร์รถโดยสารสองแถวแดงทะเบียน หนึ่งศูนย์ หกสี่ห้าสอง เชียงใหม่

เพื่อให้นายชาญชัยกีฬาแปงขนส่งจังหวัดเชียงใหม่
ทำการสอบสวนกรณีรถแดงชนจักรยานยนต์แล้วหลบหนี
ที่ถนนศรีภูมิเมืองเชียงใหม่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์นะคะได้ถ่ายคลิปไปโพสต์ในสื่อออนไลน์
เพื่อประจานพฤติกรรมของคนขับค่ะ
โดยนายสาธิตนะคะให้การว่าวันเกิดเหตุได้ตระเวนรับผู้โดยสารมาตามถนนศรีภูมิ
ขณะนั้นจักรยานยนต์คู่กรณีขับขี่โดยนางสาวสุริสากลัดนิน
ซึ่งก็มีสามีแล้วก็ลูกสาวอายุขวบเศษซ้อนท้ายค่ะ
พอถึงที่เกิดเหตุเนี่ยสามีของนางสาวสุริสาเห็นว่ารถแดงขับมาใกล้
แล้วก็เปิดเพลงเสียงดังเกรงว่าจะเป็นอันตรายนะคะ
ก็เลยตะโกนต่อว่าทำให้นายสาธิตผู้ขับรถแดงไม่พอใจ
จอดข้างทางแล้วก็ลงมาคล้ายจะทำร้ายค่ะ
แต่เมื่อสามีเห็นแต่เมื่อทางคนขับรถแดงเนี่ยนะคะเห็นสามีจะเข้ามาช่วยภรรยา
ก็เลยเปลี่ยนใจวิ่งขึ้นรถจากนั้นนางสาวสุริสาแล้วก็สามีก็วิ่งตามไป
จนเกิดเหตุชุลมุนตามที่เห็นในคลิปนะคะ
นายสาธิตนะคะยอมรับว่าด้วยอารมณ์โกรธค่ะ
ก็เลยตัดสินใจขับรถถอยไปสองครั้ง
แล้วก็ครั้งที่สองได้ถอยชนเข้ากับจักรยานยนต์ที่ผ่านมา ผ่านทางมานะคะ
ทำให้กันชนหน้าของจักรยานยนต์เสียหาย
ซึ่งภายหลังได้ชดใช้ค่าเสียหายให้เจ้าของรถไปแล้ว สี่ร้อยแปดสิบ บาท
แต่ยังไงก็ตามนายสาธิตก็ยอมรับว่าที่ทำไปเนี่ย
เกิดจากการบันดาลโทษะค่ะ
เนื่องจากถูกคู่กรณีด่าทอแล้วก็พยายามจะทำร้าย

ซึ่งหลังจากการสอบสวนค่ะทางขนส่งก็ได้เปรียบเทียบปรับฐานขับรถประมาทหวาดเสียวเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท
ส่งตัวไปอบรมด้านมารยาทการขับรถสองชั่วโมง
รวมไปถึงพักใช้ใบ อนุญาตขับรถ สิบห้า วันค่ะ No,
จากนั้นก็ได้ประสานตำรวจให้ถ่ายภาพทำประวัติไว้
ก่อนที่จะกล่าวตักเตือนและปล่อยตัวไปนะคะ
นะคะ จบลงด้วยดีนะคะ